วันนี้สารดีกาพิพากษายืนย้อนกลับไปประมาณปี สามแปด
ในช่วงเวลานั้นก็มีกรณีเกิดขึ้น
ตลาดวโรรสแล้วก็ตลาดไนท์บาซ่าที่เชียงใหม่

มีพฤติกรรมก็คือว่าไปขู่กันโชคทรัพย

รวมถึงออกวิธีการก็คือว่า
จะต้องให้ร้านรถเข็นต้องมีหลังคา
ถ้าไม่มีหลังคาจะถูกจับกลุ่ม

ซึ่งในวันนี้เจ้าหน้าที่ราชธรรมคุมตัว

ผู้พันตึงจากเรือนจำจังหวัดนนทบุรี

ฟังคำพิพากษาของสารดีกาในคดีที่

รวม แปด คนใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางมิชอบ

ในตลาดวโรรสแล้วก็ตลาดไนท์บาซ่า

ระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน

สารดีกาตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือ

ผู้ค้าในตลาด ห้าสิบหก ปาก

ประกอบกิจการค้าขายในตลาดไนท์บาซ่า

นายพรชัยสุคันทศิริกุล
นายธีรยุทธ์สุวรรณภาณิชย์

และนายเฉลิมชัยมีส่วนร่วมในการ
ค่าขายของที่เรียกว่าภาษีเถื่อน

อีกทั้งเปิดให้คิดค่าฝากของรายเดือน

นะครับ หากผู้ค้ารายใด

แล้วก็ยังได้ความจากผู้เสียหายว่าที่ตลาดไนท์บาซ่านั้น

กระทำของจำเลยจึงเป็นการกระทำความผิด

ไม่มีน้ำหนักหักล้างโจทย์ได้

คำวินิจฉัยของคณะกรรมการดังกล่าวไม่ผูกพัน
การพิจารณาคดีของศาลดีกา

จึงพิพากษายืนตามสารอุทธรณ์
คงจำคุกนายสรายุทธ์เก้าปี
ส่วนอดีตเจ้าหน้าที่เทศกิจอีกสามนาย
และนายเฉลิมชัยให้จำคุกคนละหกปีนะครับ

คำพิพากษาเกินระยะเวลาแล้ว

การคุมประพฤติที่ได้รับการพักโทษ

ผู้พันตึงรวมกับพวกแปดคน
ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางมิชอบนะครับ

รวมแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนด้วยกัน